ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เยาวชนชายสามคนนะครับมีโอ๊ตฟลุ๊กแล้วก็ทรัพย์นะฮะ
อายุสิบเจ็ดสิบแปด ถูกกลุ่มนักเรียนอาชีวะหลายสิบคน
หลอกให้ไปที่บ้านค่ะแล้วก็ไปขังอยู่สามวันนี่ฮะ
ร่องรอยการถูกทำร้ายตอนที่เขาหลุดรอดมาได้
บอกถูกบังคับให้อมอวัยวะเพศ ให้ดื่มปัสสาวะนะ
เอาไฟแชคมาลนขนเพชรเขานี่ฮะ
ให้ทำท่าทำทางแบบนี่จูบอะไรกันด้วย
มาลนอวัยวะเพศเขาด้วยใช้ไฟแช็คลนนะฮะ
ทีนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือทางคดี
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
วันนี้ทนายรณรงค์พาครอบครัวผู้เสียหายไปยื่นหนังสือถึงรองพบตร.
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เพื่อขอให้จัดชุดตำรวจคอมมันโด
ไปสนับสนุนตำรวจสอนอหัวหมากเจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องที่
เพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ยังเหลืออยู่เพราะตอนนี้ยังได้ตัวไม่ครบทุกคน
มันมีหลายคนเหลือเกิน แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้ว
ยังใช้ชีวิตตามปกติไปเที่ยวไปสังสรรค์ โพสต์โชว์รูปปืนในโซเชียล
ลักษณะต้องการข่มขู่ผู้เสียหายและครอบครัวให้เกิดความหวาดกลัว
พ่อของเจ้าของบ้านนะฮะที่เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
แล้วมีพ่อเขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย บอกโอ้โหลูกแค่มานั่งสมาธิกัน
เขาเป็นเด็กดีนะใช่ไหมเท่าที่พ่อเห็นนะแต่ตอนอื่นพ่อบอกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ปืนเปิดอะไรนี่เยอะแยะไปหมด ทนายรณรงค์บอกว่า
พฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุถือว่าโหดร้ายเกินเยาวชนนะครับ
แม้อายุยังเป็นเด็กเป็นเยาวชน ผู้ที่ถูกทำร้ายก็เป็นเยาวชนนะฮะ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมันโหดเกินเยาวชน แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
ตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์กว่าแล้วยังจับคนก่อเหตุได้ไม่ครบ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัว แล้วขอให้แจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเพิ่มด้วย
เพราะว่าข้อหานี้เนี่ยจะเป็นความผิดฐานความผิดฐานฟอกเงินด้วย
ขอให้ตำรวจขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
เพราะว่าสงสัยว่าถ้าเกิดเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ยไปเอาเงินที่ไหนมาซื้ออาวุธสงครามได้ขนาดนี้
ตามที่เขาโพสต์โชว์ แล้วต้องพิจารณาเอาผิดไปถึงผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
เป็นพ่อเป็นแม่ทำไมไม่ห้ามปราม นี่ฮะบ้านหลังเกิดเหตุ ค่ะ
แม่ของผู้เสียหายบอกว่าสภาพจิตใจของลูกชายตอนนี้แม้จะเริ่มดีขึ้นแต่ยังหวาดกลัวมาก ยังไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้ อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ครบ

คำเดียวนะคะ ถ้าลูกคุณโดนแบบนี้ คุณจะทำยังไง แค่นี้พอค่ะ คือหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เป็นนักแสดงซีรีส์นะฮะ
อายุสิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเมื่อช่วงเช้านะครับ เขามาสอนอ
หัวหมาก ย่าพามานี่ฮะ สมมุติว่าชื่อเติ้ลนะ พามาพบเจ้าหน้าที่
หลังจากเมื่อคืนเติ้ลเนี่ยมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสอนอหัวหมากตามหมายเรียกไปแล้ว
วันนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติม เติ้ลบอกว่ายอมรับว่าทำจริง
ทำร้ายเขาจริงอะแหละแต่เติ้ลบอกว่าที่ทางฝั่งของผู้เสียหายออกมาให้ข่าวเนี่ยมันเกินความจริงนะ
บางเรื่องก็อ้างเกินความจริง เรื่องแชท ที่โอ๊ตบอกว่าเติ้ลเนี่ยเป็นคนส่งไปเพื่อหลอกลวงให้ทรัพย์เนี่ยมาเนี่ยนะ
ยืนยันว่าไม่จริงเนื่องจากโอ๊ตเป็นคนส่งไปเอง แล้วไม่ได้บังคับให้ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ย มาอมนกเขาของเติ้ลด้วย
เติ้ลเขาบอกเขาไม่ได้บังคับนะฮะ ไม่ทราบจริงครับพี่ผมก็ไม่รู้เรื่องจริงครับพี่ ใช่ครับผม ไม่ใช่ผมพี่ถ้าเป็นผมจริงหลักฐาน เราไม่รู้เรื่องเหรอ เราบังคับเขาไป
นี่เติ้ลบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คือเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าไม่ได้ทำทั้งหมด
เรื่องเขาก็ไม่ได้ทำไอ้เรื่องบังคับให้อมนกเขาเขาไม่ได้บอกว่าไม่มีนะ
แต่เขาบอกไม่ใช่เขา หลังจากสอบปากคำอยู่สามชั่วโมงกว่านะครับ
เติ้ลเนี่ยขี่รถมารับโอ๊ตแล้วบังคับให้อมอวัยว
ศของตัวเอง นะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาไปสามข้อหานะครับสำหรับเติ้ลในขณะนี้นะครับ
ก็คือนวงเหนียวกักขังนะครับข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางทันที
ย่าของเติ้ลบอกว่าที่ผ่านมา ย่าเนี่ยต้องเลี้ยงหลานเจ็ดคน
เนื่องจากพ่อแม่ของหลานทุกคนเนี่ยทิ้งหลานไว้ให้เลี้ยง
ย่าก็พยายามสอนหลานชายเสมอว่าให้ตั้งใจเรียน
แต่ขอยืนยันว่าหลานชายคือเติ้ลไม่มีปืนอย่างแน่นอน
ย่ายอมรับว่าหลานเนี่ยเกเร แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เกเรแบบนี้
มาเกเรแบบนี้ตอนที่ย้ายมาเรียนที่สถาบันปัจจุบันนี่แหละ
มาเจอรุ่นพี่กลุ่มนี้พาไปเสียหมด แต่ย่าบอกย่าก็ไม่ปฏิเสธนะ
ว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นตัวของหลานชายด้วย
ก็บอกว่าที่ทำลงไปก็ต้องขอโทษเขาด้วยอะ
บางทีมันรู้เท่าไม่ถึงการเหมือนกัน
ทางฝั่งแม่ของผู้เสียหายนะครับผู้ที่บาดเจ็บนะครับ
หลังจากรู้ข่าวว่าเติ้ลนะครับ

กลุ่มผู้ต้องหาเพิ่มในข้อหาผิดพรบคอม
หลังจากที่เอาคลิปไปเผยแพร่ในโซเชียล
คลิปที่ทำร้ายเขาที่บังคับเขา
แม่ของผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้รู้สึกตกใจนะ
เติ้ลไม่ยอมรับสารภาพบอกว่าไม่ได้ทำ
แต่แม่บอกแม่มีหลักฐานยืนยันว่าเติ้ลเนี่ย
บังคับให้ลูกของแม่เนี่ยทำแบบนั้นจริง

ตำรวจคุมตัวได้แล้วมามอบตัวเองเนี่ย ทั้งหมดสี่ คนเป็นผู้ใหญ่สาม นะจากทั้งหมดผู้ใหญ่สิบเอ็ดเนี่ย นะมาแล้วสามนะครับส่วนที่เป็นเยาวชนเนี่ยมีหกตอนนี้มามอบตัวหนึ่งซึ่งก็คือเติ้ล นะฝ่าย เป็นเยาวชนซึ่งเราเราทราบชื่อ นะครับก็ก็อยู่ในขั้นตอนของ การรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อ ค่ะ
สืบสวนกำลัง เร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
แต่ตามรายงานพบว่าหลายคนก็หลบหนีกัน
กระจายออกนอกพื้นที่ไปหมดแล้ว

ที่ประสานมาว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว
อีกสามคนยังติดต่อไม่ได้
ท่านเลยกำหนดตามหมายเรียกคือ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
เดี๋ยวจะขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไป
เบื้องต้นตอนนี้แจ้งไว้สามข้อหานะครับทั้งหมดนะฮะ
ก็คือกักขังนวงเหนียวข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
แล้วก็เรื่องการร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ข้อหาอื่นเดี๋ยวรอขยายผลแล้วแจ้งเพิ่มเติม
บรรดากลุ่มผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหานะฮะ
ที่เป็นเยาวชนนะ เดี๋ยวเขาจะขยายผลแล้วก็แจ้งผู้ปกครองเพิ่มเติม
แต่ทนายรณรงค์เขาก็เรียกร้องบอกอยากให้หนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชน
แล้วไปมีนามสกุลเหมือนดาราพิธีกรคนหนึ่งว่าอยากให้เจ้าตัวที่เป็นคนที่ถูกพาดพิงถึง
ยังไงจะออกมาชี้แจงก็ได้ ว่าเฮ้ยไม่รู้เรื่องจริงเด็กคนนั้นเอานามสกุลไปอ้าง
แค่นามสกุลเหมือนหรืออะไรยังไง แต่เด็กคนนั้นอาจจะอ้างว่าเป็นหลานอะไรอย่างเงี้ย